คุณผู้ชมติดตามได้ทุกประเด็นข่าวนะคะแต่ว่าเริ่มแรกของข่าวเย็นไทยรัฐ
เอาเรื่องร้อนกันก่อนเลยนะคะวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกออกมา
จวกพวกที่ไปเรียนนอก แล้วบอกว่ากลับมาแล้วคิดล้มล้างการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ ค่ะ
คือพบทบบอกว่าจริงแล้วไปเรียนมาได้นะ
เรียนเรื่องของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ละประเทศมันก็มีจุดเด่นข้อแตกต่างกันอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศนั้น
คุณไปเรียนมาได้แต่อย่าดัดจริตเอาความเป็นซ้ายมาสวมเข้ากับประเทศไทย
เพราะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบไทยมันก็เป็นไทยนะ
อย่าสร้างวัฒกรรมให้เกิดความแตกแยกอีกโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร
เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ค่ะ
ไปร่วมงานสถาปนาครบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
แล้วก็มีการตั้งโพเดียมนะคือท่านบอกผู้สื่อข่าว
บอกว่าคิดทบทวนมาสองคืนแล้ว
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีมีการส่งสารออกมาใช่ไหมคุณได้อ่านแล้วใช่ไหม
ท่านบอกว่าท่านคิดทบทวนสองคืนนะก่อนที่จะตัดสินใจในการพูดวันนี้

อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาเข้าใจกองทัพใหม่ว่า
แม้จะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลแต่ไม่ได้ทำงานด้านการเมือง
ย้ำเสมอว่าทหารจะต้องอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง
โดยจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วนี่ท่านบอกแบบนี้เลยนะ
จะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วจนกว่าจนกว่าอะไร
จนกว่าจะหลังพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษเสร็จสิ้น
เดี๋ยวว่ากันอีกตอนนั้นนะคะครั้งนี้บอกเดี๋ยวจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
รับว่ากองทัพเองยังมีจุดอ่อนเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
ที่ตัดคำพูดของตัวเองออกไปบ้างบางส่วน
ทั้งคำว่าพระเด็จการแล้วก็ประชาธิปไตย
แล้วก็บอกว่าเรื่องของวาธกรรมต่าง
วาธกรรมเรื่องของการรัฐประหารการแบ่งแยกประชาชน

หรือบางคนที่ต้องการให้เกิดสงครามการเมืองเนี่ย
พอทีเถอะอย่าถูกชี้นำด้วยเกมการเมือง
จากพวกนักการเมืองเดิมหรือซ้ายตกขอบ
ขณะเดียวกันนะคะพบทบบอกว่า
ขอให้นิสิตนักศึกษาครูอาจารย์ซึ่งบางคนเนี่ย
ได้รับทุนจากราชการได้รับทุนจากเมืองไทย
แล้วอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง
ประชาธิปไตยแบบไทยที่คนไทยรักกัน
กรีดเลือดออกมาทุกคนก็คือคนไทย
ขอให้หยุดวัฒกรรมต่างเหล่านี้
ฟังเสียงผู้บัญชาการทหารบกเชิญค่ะ
เราอยู่กันแบบไทยนี่คือวัฒนธรรม
ของระบอบประชาธิปไตยแบบไทย
ขอให้รักกันนะครับนะครับท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา
ไปเอาตำราประเทศ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง
แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียน

อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ร่ำเรียนมา
จากเมืองนอกเมืองนาแล้วมาประยุกต์ใช้กับเมืองไทย

วันนี้ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ

แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ก็มีความเคลื่อนไหวจากแนวร่วมประชาชน
เพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรมเหมือนกันนะคะ
มีการจัดกิจกรรมตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ
ถอดถอนคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องค่ะ
แน่นอนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่กรกตจัดขึ้น

ก็เลยเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นบริเวณลานโพ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
โดยจานิวแกนนำเนี่ยก็ยังคงมีการอ่านแถลงการด้วยนะคะ
แสดงความกังวลใจต่อสารของนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านออกมาเมื่อวานนี้
มีเนื้อหาพาดพิงให้ร้ายการเคลื่อนไหว
เรียกร้องการถอดถอนกรกตบอกว่า
ลักษณะสารที่นายกรัฐมนตรีออกมาเนี่ยเป็นการทำลายสถาบันหลักของชาติ
แล้วก็มีเนื้อหาไม่เคารพวุฒิภาวะของประชาชนคนรุ่นใหม่
แล้วก็เกรงว่าสารที่นายกออกมาดังกล่าว
จะนำไปสู่ความรุนแรงต่อประชาชนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ยืนยันนะคะว่าแนวกลุ่มแนวร่วมทำตามกรอบของระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งมีรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้อยู่
รัฐธรรมนุนก็ชัดเจนว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ

ซึ่งกิจกรรมที่ออกมาก็ลักษณะคือสงบ
ไม่ได้มีการก่อความวุ่นวายเกิดขึ้น
คุณผู้ชมหนึ่งในปัญหาขณะนี้การทำหน้าที่ของกรกตก็ต้องต่อสู้นะ
ก็ต้องต่อสู้แล้วก็ตอบคำถามกันรายวัน
หมายถึงกรกตต้องสอต่อสู้กับคำถามใช่ไหม?
ถูกต้องต่อสู้กับสูตรการคำนวณสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์
หรือว่าบัญชีรายชื่อเพราะตอนนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้
ยัง ไงอะผ่านมาแล้วกี่วันคะการเลือกตั้ง
สัปดาห์กว่า แต่สูตรการคำนวณระบบสสแบบปาร์ตี้ลิสต์อะ ใช่
ยังไม่ลงตัวเลยอะค่ะ ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา ค่ะ
เลขาธิการกรกตบอกว่าก็จะมีความชัดเจนเรื่องนี้
ภายในสัปดาห์นี้แหละ หลังจากนี้กกตก็จะศึกษาต้นแบบ
วิธีการคำนวณตามกฎหมายรวมถึงข้อโต้แย้ง
เพื่อตอบข้อสักถามจากสังคมเพราะว่าต้องไม่ลืมนะฮะ
อันนี้กรกตบอกนะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่า
กกตคือผู้ใช้กฎหมายไม่ใช่ผู้ร่าง
ยืนยันว่าปัจจุบันกรกตยังไม่ได้คำนวณสส.
บัญชีรายชื่อแต่อย่างใดส่วนที่สังคมล่า
รายชื่อถอดถอนกรกตก็เป็นสิทธิ์ของประชาชน
แต่ก็สามารถทำได้เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาบอกแล้วนี่เรื่องการถอดถอน
ก็เป็นไปตามกระบวนการซึ่งก็บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูล
แต่กระบวนการเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลา
คือถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกระบวนการของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
รวบรวมรายชื่อเอาล่ะอย่างต่ำสองหมื่น
ส่งไปให้ปปชปปชก็พิจารณาว่า
กรกตมีมูลความผิดจริงหรือเปล่า
ถ้าผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เรื่องของจริยธรรม
ก็ส่งไปที่สารดีกา
แต่ถ้าเกิดผิดเรื่องของการทุจริต
กกตจัดการเลือกตั้งแบบทุจริต

ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างใช้เวลา
รวมถึงเรื่องของการประกาศผลการเลือกตั้ง

เอารอรอกันไปอีกหน่อยนะคะยังไงก็ต้องรอเหมือนกันเนี่ยนะคะ